คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยกันหน่อย
เพราะว่าการเพิ่มวงเงินอุปโภคบริโภคในบัตรสวัสดิการในเฟสสองนี้
จูงใจให้ผู้ถือบัตรฝึกอาชีพได้ถึงหกล้านสี่แสนคน
ขณะที่เรื่องของการใช้จ่ายของผู้มีรายได้น้อยทั้งหมดที่ถือบัตร
ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับมีการประเมินว่าจะมีเงินสะพัด
เพิ่มขึ้นถึง ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ
โดยนายวิชัยโภชนกิจรองประหลัดกระทรวงพาณิชย
ประเมินว่าช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผู้มีรายได้น้อย สิบเอ็ดล้านสี่แสนคน
ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายเงินในบัตรซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
จะทำให้มีเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจไทยเพิ่มขึ้น สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี
ก็เฉลี่ยเป็นการใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ขออภัย สามพัน ล้านบาทต่อเดือนครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่เข้าถึงผู้มีรายได้น้อยฐานราก ทั้งร้านค้าชุมชนที่ก้าวสู่ร้านธงฟ้าประชารัฐ
ที่นอกจากจะมีการพัฒนาร้านค้าของท่านเองแล้ว แล้วก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
รวมถึงเป็นการแบ่งเบาภาระแก่ผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศนะครับ
ส่วนผู้แจ้งความประสงค์ฝึกอาชีพกับรัฐบาลในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสที่สอง
ตอนนี้ใกล้ฝึกกันแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ยรัฐได้เพิ่มวงเงินอุปโภคบริโภคในบัตรให้แล้ว
บาทต่อคนต่อเดือนไปจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้แหละครับ
สำหรับผู้มาลงทะเบียนฝึกอาชีพตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
อยู่ที่ หกล้านสี่แสนคน คิดเป็นร้อยละห้าสิบห้าของผู้ถือบัตรทั้งหมด
แบ่งเป็นผู้มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี สามล้านหนึ่งแสนคน
รายได้ระหว่าง สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท มีทั้งหมด สามล้านสองแสน คนนะครับ
แล้วก็นี่แหละฮะอย่างที่บอกว่าใกล้แล้วนะคุณ
ใกล้มากแล้วลงทะเบียนกันไว้เรียบร้อยแล้วว่าใครจะฝึกอาชีพบ้าง
พอถึงเดือนพฤษภาคมนี้จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกอาชีพกันแล้วนะครับ
นี่ตามเวลานี้พฤษภาคมถึงธันวาคมปีนี้แหละฮะ
ตามที่หน่วยงานที่รัฐบาลมอบหมาย หากผู้ถือบัตรเนี่ยไม่เข้าร่วมใน การฝึกอาชีพตาม กำหนด อา ลง

เพราะว่าจะมีการเรียกเงินคืนส่วนที่ใช้จ่ายแล้ว
ด้วยการตัดวงเงินในบัตรส่วนที่ได้เพิ่มทันที
เงื่อนไขเหล่านี้คือทางหน่วยงานเขาแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แจ้งให้ผู้ที่ถือบัตรผู้ต้องการฝึกอาชีพได้รับทราบเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนรับทราบบอกว่าถ้าไม่มาลงทะเบียนไว้แล้วถูกปรับนะ
เพราะมันเป็นการเหมือนตัดสิทธิ์คนอื่นด้วยไงคุณ

และผมเชื่อว่าคนที่ลงทะเบียนทุกท่านมีความตั้งใจในการไปฝึกอาชีพจริงนะครับ